ส่วนสีสันไทยรัฐเจาะประเด็นในคืนนี้นะครับ
เราจะพาไปดูเรื่องราวความน่ารักของเด็กนะครับ
ก็มีเครื่องสำอางมาเป็นตัวเชื่อม
จะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันเลยครับ
De novo não, né, filha? De novo não. คลิปนี้มาไกลจากต่างประเทศ ซึ่งยืนยัน
คำกล่าวที่ ว่า อย่าป ล่อยผู้หญิงไว้กับ Nem fazer xixi.
เครื่องสำอางไม่ว่าเธอ
จะอายุเท่าไหร่เพราะเรื่องรักความ
สวยความงามมันฝังอยู่ใน

ศทุกวัย กลับมาที่อีสาน

ผมพร้อมสาวน้อยคนนี้ก็ตอบ

หมดนี้เพื่อ แต่งหน้าไปสิ ฮะ แต่งหน้าไปกรุงเทพ ไปเฮ็ดหยังกรุงเทพ ไอ ยิ้ม ยิ้ม งามงาม คน ผู้งามบ่ผู้งามบ่ โอ้ ของแท้
ส่วนนุ่มน้อยชาวใต้รายนี้

ก็ถึงเวลานัดบรรดาเพื่อนสาว

เนี่ยกูแต่งหน้าทาคิ้วแล้ว
ทาปากกันเขียนปากกัน

อ้าว

เตะบอลกันในทันที

ว่าปลื้อ

เป็นชุดได้เป็นชุดเป็นชุด
คลิปนี้สอนให้รู้ว่าใครเกลียดอะไร

นะเออ เอาแล้วก็ว่าไปตา
เป็นผู้หญิงต้องอย่าหยุดสวยนะครับ

เว้นวักการสวยแป๊บหนึ่งนะครับ